แต่ว่าเป็นกรณีของรถเมย์แล้วก็รถแท็กซี่
แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยก็หายกันไปนะครับ
แล้วก็มีเจรจาตกลงลงโทษกันไปได้
ในวันนี้เบียดกันอีกแล้วแต่ไม่หนีไปไหน
ลงมาปะฉะดะคือคุยกันเลยเถียงกันเลยนะครับ

ระหว่างคนขับรถบรรทุกและคนขับรถปาเจโร่

ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้เบื้องต้นกันก่อนครับ
ต่อไปของการบินไทยโดยทางสถานีที่มิวนิกจะจัดหาที่พัก ผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะเดินทาง
ในวันนี้ เชื่อมต่อของการบินบ้างในบางเส้นทางนะ ผู้ต้องหาเหรอ
คะกรณีที่สายการบินนั้นไม่มีเส้นทางตรงค่ะ ซึ่งก็มีอีกทางเลือกหนึ่ง
ขึ้นมาได้ไง คุณ แซงขวามาเขา เบียดเข้ามา เห็นไหม คุณแซงขวามา ผมมีกล้อง คุณไม่ กล้องอะ ต่อที่ แฟรงก์เฟิร์ตนี้ หรือว่า อาจจะเปลี่ยนจาก ได้อย่าง บินเอมิเรตส์ค่ะและ

ชัดนะครับเมื่อกี้คุณแซงขวามาได้ยังไง
คนขับรถบรรทุกเนี่ยพอจอดปุ๊บนะครับก็ลงมาเลยนะฮะ
เดินโอ้โหเดินมาที่รถปาเจโร่เลยนะครับ
นี่คือนาทีที่คนขับรถปาเจโร่แล้วก็คนขับรถบรรทุก
กำลังมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันสนั่นกลางถนนครับ
โดยสามารถจับภาพได้โดยกล้องหน้ารถปาเจโร่
ในคลิปช่วงแรกก็จะเห็นว่ารถปาเจโร่คันนี้

ก่อนจะไปเจอกับรถบรรทุกที่เปิดไฟเลี้ยวด้านขวา

แต่ว่ารถปาเจโร่นั้นไม่ได้หยุดรถให้นะครับ

ในช่วงท้ายของคลิปรถบรรทุกคันเดิม

แล้วก็มีท่าทีคือเหยียบเบรกเป็นพักๆ
ก่อนจะจอดลงแล้วก็ลงมามีปากเสียงกัน
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยผู้โพสต์นั้นระบุข้อความ
บอกว่ารถบรรทุกบอกผมไปขับเบียดเขา

จากนั้นจอดกลางถนนลงมาหาเรื่อง

ได้มีการแปะเอาไว้ประกอบกับคลิปเหตุการณ์นะครับ

ก็เข้าไปชมคลิปนี้จำนวนมากแล้วก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กัน
ส่วนหนึ่งก็ตั้งข้อสงสัยว่ารถทั้งสองคันนี้อาจจะมีเรื่องมาก่อนหน้านี้ก็ได้
อีกส่วนหนึ่งมองว่าก็ให้ความเห็นในมุมของรถบรรทุก
ว่าถ้าหากรถบรรทุกเปิดไฟเลี้ยวก็ไม่ควรจะแซง
เพราะว่ารถบรรทุกมีน้ำหนักมากอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
สายตรวจโซเชียลสอบถามไปยังเจ้าของรถปาเจโร่
เล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
บริเวณตำบลชัยสถานนะครับอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
โชเฟอร์รถบรรทุกเนี่ยไม่พอใจตัวเองโดยกล่าวหาว่าตนเองเนี่ยขับรถเบียด
แล้วก็พยายามจะแซงขวาตั้งแต่ช่วงสี่แยกไฟแดง
ตัวเองก็บอกว่าอธิบายไปแล้วว่าไม่ได้แซงแต่ขับทางตรงมาจากเลนขวาอยู่แล้ว
ตอนนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เพื่อจะแจ้งความกับตำรวจต่อไป นอกจากนี้ทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนั้น
พยายามติดต่อทางด้านโชเฟอร์คนขับรถบรรทุก เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ และหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ